เล่าเส้นเป็นเรื่องสัปดาห์นี้ชวนหิวไปกับเมนูเส้นขายดีมีเรื่องเล่ากับอุด้งเนื้อสไลด์ซุปหอมกรุ่นจากร้านอาหารญี่ปุ่นฮาลาล
เจ้าแรกในย่านรามคำแหงต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวไก่บนรถเข็นเจ้าดังขายดีในซอยเอกมัย สิบสอง ที่เสิร์ฟความอร่อยมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี
แล้วไปอร่อยกันต่อถึงราชบุรีกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลจัมโบและเล้งแซ่บชิ้นโตที่ขายดิบขายดีกว่า ห้าร้อย ชามต่อวัน
ติดตามได้ในเล่าเส้นเป็นเรื่องทางไทยรัฐทีวีค่ะ